เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เราดูข่าวระทึกไปนะฮะ
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถ่ายคลิปเป็นพายุหมุนรุนแรงทีเดียว
เกิดขึ้นที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวเราไปดูร่องรอยความเสียหาย
แล้วก็ไปดูความรู้สึกของคนที่เขาต้องเจอกับไอ้พายุหมุนที่ผมว่าถึงกันก่อนฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกนะ ขนาดนี้เลย
หมู่หกตะบนบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
พายุหมุนพัดแรงทีเดียวครับ บ้านบางหลังเสร็จแล้วก็แย่
ไอ้บ้านที่สร้างอยู่ลานดินกว้างแบบนี้ก็ไปหมดฮะต้นไม้เศษดินเห็นไหมครับ
ลอยขึ้นสู่อากาศหมดนะครับแล้วจากนั้นนะมันเคลื่อนจากจุดนี้เข้าไปในหมู่บ้านหรู
โอ้โหประตูกระจกหน้าต่างแตกกระจายหมดครับต้นไม้ก็หักโค่นล้มระเนระนาดค่ะ
บ้านรถยนต์สายไฟเสียหายเยอะเลย บ้านบางหลังนี่นะครับไม่รู้มันมายังไง
แผ่นเหล็กขนาดใหญ่คือน้ำหนักเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แต่มันลอยมาตกที่หน้าบ้านของหมู่บ้านนี้ได้นะครับลมพัดแบบนี้อยู่นี่นี่
เหล็กเหล็กที่ผมบอกเหล็กที่ผมบอก ถ้าไปโดนใครเข้าไม่อยากจะนึกนะฮะ คือลมพัดอยู่จะว่านานก็นาน ร้อยกิโลเนี่ยนะคะ
จะว่าไม่นานก็ไม่นานสิบนาทีนะฮะแล้วมันก็สงบลงโอ้โหสภาพหมู่บ้านที่อยู่แกนกลางพายุเนี่ย
ทั้งหมู่บ้านเละครับ วันนี้เนี่ยคณะผู้บริหารอำเภอพระประแดงนะครับ
แล้วก็เทศบาลลัดหลวงและก็กองช่างจังหวัดสมุทรปราการ
ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายและไปมอบถุงยางชีพให้กำลังใจประชาชนนะครับ
คนที่ได้รับผลกระทบในชุมชนหมู่หกเรียบคลองบางนะครับซึ่งได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นเนี่ยห้าสิบห้าหลังด้วยกันรถยนต์เนี่ยนะฮะเสียหายไปประมาณสิบแปดคัน
ต้นไม้ใหญ่หักโค้นอีกเยอะ เทศบาลแล้วก็อำเภอเดี๋ยวเขาจะเยียวยา
ตามหลักเกณฑ์ของทางราชการอย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งพายุแบบนี้ถือว่าเกิดขึ้นในพื้นที่เป็นครั้งแรกครับ
นายวัลลบจันแป้นหัวหน้าคนงานก่อสร้างเล่าบอกว่าระหว่างที่คนงานก่อสร้างกำลังทำงานกันนะนะจู่ๆนะ
โอ้โหลมมันแรงจริงนะฮะแล้วมันก็รวมตัวกันเหมือนเป็นงวงช้างนะงวงช้าง
แล้วก็หมุนนะฮะในพื้นที่ก่อสร้างคนงานวิ่งเข้าหาที่กำบังกันนี่พี่เขาพาไปดูนะฮะ
ไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์บ้างนะครับพายุแรงมากจนขนาดตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย มันมันสั่น มันขยับได้อะนะฮะ อืมค่ะ
ก็ภาวนาตอนนั้นบอกว่าโอ้โหขอให้ตู้เนี่ยมันไม่ล้มฮะลองฟังพี่เขาเล่าหน่อยครับ
เมื่อวานนี้ก็ทำงานตามปกตินะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ยินเสียงลม ได้ยินเสียงลมแต่ตอนแรกไม่มีอะไรปลิวขึ้นมา
พอแรงขึ้นตอนนี้ก็พัดตอนแรกจะออกไปทางด้านโน้น
แล้วก็พัดย้อนกลับมาย้อนกลับมาทางพวกผม
ที่พวกผมทำงานกันอยู่ก็เลยหลบเข้าไปอยู่ในตู้
คอนเทนเนอร์ซึ่งในตู้คอนเทนเนอร์มัน
มีพวกปูนพวกอะไรที่มีน้ำหนักเยอะก็พอช่วยได้อยู่
เพราะถ้าเราออกไปข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยกันครับ

ก็ได้รับบาดเจ็บไม่เท่าไหร่ครับ

ก็ลมพัดสิ่งของไปทับยังไงครับ
คือโดนพัดของสิ่งของมาแล้วโดนทับขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอาการอาการ

ส่วนพี่ภัยรัฐชูแก้วท่านนี้อายุห้าสิบเก้าปี

คือบอกว่าบ้านอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยนะ
แต่เดชะบุญเดชะบุญที่ไอ้ลมก้อนนี้

ไม่งั้นจะหนียังไงตัวพี่เขาพิการ
ฟังพี่เขา เล่าหน่อยฮะ ค่ะ
ดูไม่จืดเลยมาแรงโอ้โห

กลัวไหมเห็นไม่กลัว

ไม่โดน ไม่โดนเหรอผ่านไปเลยเหรอ